แล้วก็ยืนยันตัวตนเพื่อรับสิทธิประโยชน์ต่างเนี่ย
ต้องมาเตือนกันหน่อยเพราะว่านั่นไม่ใช่การบินไทยจริงๆ

แล้วก็ยืนยันตัวตนรับสิทธิประโยชน์ต่างจากบริษัทการบินไทย
จากนั้นเขาจะให้คุณติดตั้งแอปพลิเคชันการบินไทย
ทั้งหมดนี้มิจฉาชีพครับคุณผู้ชมเพราะบริษัทการบินไทย
เพื่อแจ้งสิทธิประโยชน์กับลูกค้าหรือทำธุรกรรมในทุกกรณี
ดังนั้นถ้าคุณได้รับลิงก์อย่าไปกดนะครับ

ฝ่ายปกครองอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ห้องศร
เตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อให้รหัสหรือว่าเลขบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
เพื่อใช้สิทธิส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มแลกน้ำมันพืช
เพราะเสี่ยงจะสูญเสียข้อมูลส่วนบุคคลนะ
ช่วงนี้เนี่ยจะมีรถเร่ตระเวนแจกน้ำมันพืชผ่านบัตรคนจน
แล้วก็อ้างว่าใช้สิทธิจากส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม
แล้วจะชักชวนให้ผู้ที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
เอาบัตรประชาชนหรือบัตรคนจนนำมาสแกนแลกสิทธิ์น้ำมันปาล์มหนึ่งขวด
เรื่องนี้ก็เป็นการหลอกลวงประชาชนและยังผิดเงื่อนไขการใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะครับ
แล้วก็เตือนด้วยว่ารถเร่อย่าทำแบบนี้เพราะเข้าข่ายฐานหลอกลวงนะครับ
และเรื่องสุดท้ายเป็นเรื่องน่ายินดีครับ
ต่อจากส้มโอขาวใหญ่ลิ้นจี่ค่อมและพริกบางช้างครับ
เป็นการยกระดับสินค้าท้องถิ่นให้เป็นที่รู้จักเพิ่มมูลค่าสินค้าสร้างรายได้ให้กับชุมชน
พูดถึงปลาทูแม่กรองเนี่ยคุณผู้ชมเป็นการนึ่งปลาทูและเป็นที่ยอมรับทั่วประเทศ
เป็นภูมิปัญญาโบราณครับที่นำปลาทูอ่าวไทยตอนในที่ลำตัวกว้างแบนสั้นหนังขาวเงินมันวาวมีแถบสีน้ำเงินแกมเขียวครีบหางสีเหลืองทองเนื้อแน่นนุ่มหอมแล้วก็มันมาบรรจุเข่ง
ลักษณะก็จะหน้างองอคอหักๆหน่อยคุณผู้ชมเป็นเอกลักษณ์ของปลาทูแม่กลองของแท้ครับ